ถ้าเกิดเป็นประตูรั้วสวนสาธารณะพี่เบิร์ต

เป็นเหล็กแบบเหล็กใหญ่เหล็กอัลลอยเลย
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมว่าเด็กสิบขวบ

แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประตูรั้วสวนสาธารณะล้มทับเด็กสิบขวบ
น้องผู้ชายคนนี้ที่นอนอยู่เนี่ยคือตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยแล้วนะคะ
ดูสภาพน้องคุณผู้ชมโอ้โหคิดดูสิประตูรั้วสวนสาธารณะนี่สองร้อยกิโลได้อะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติค่ะหน้าสารกลางจังหวัดชนบุรี
ฝั่งประตูด้านหน้าพระบรมรูปทรงม้าราชการที่ห้าแล้วพลเมืองดียกแล้วนะ
อันนี้คือช่วยกันยกแล้วนะคะยกประตูรั้วสวนสาธารณะออก
แล้วน้องอะเจ็บปวดอยู่นอนอยู่แบบนี้พอกู้ภัยไปปฐมพยาบาลน้องเป็นยังไงบ้าง
พันเอาไว้แล้วก็บริเวณแขนขาลำตัวเนี่ยหักไหมลูกเจอเป็นรอยถลอกรอยเขียวช้ำ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่หักนะคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
ถามคุณปู่ของน้องปู่น้องเล่าแบบนี้
วันหยุดหลานชอบแอบมาเล่นที่สวนสาธารณะประจำ

พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเห็นรั้วขาวนี่ใช่ไหมคะ

พอชอบปีนรั้วแล้วรอบนี้มันเกิดเรื่องมาไง

ที่เขาช่วยกันยกประตูรั้วออกจากร่างของน้อง
คือคุณเมธาสิทธิ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังจะเดินกลับที่พักผ่านมาตรงนี้พอดี

ว่าประตูรั้วมันล้มทับน้องอยู่ก็รีบยกประตูออกก่อน
แล้วก็รีบแจ้งทีมกู้ภัยให้มาช่วยเหลือน้อง
ชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้บอกว่าน้องมาปีนเกาะประตูรั้วเล่น
แล้วประตูรั้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นมันวางหลุดออกมาเนี่ยนะคะ
มันเลื่อนออกพอเลื่อนออกปั๊บมันก็หลุดออกจากราง
แล้วก็ล้มมาทับน้องเลยอยากให้ตรวจสอบเรื่องประตูรั้ว
ให้มันอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยด้วย
แต่เอาจริงคือตัวน้องหนูเอง
ก็ไม่ใช่ว่าจะไปปีนไงเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้

ใช่ นี่รอบที่สามแล้วล่ะพี่เบิร์ต

เออเหตุการณ์ครั้งนี้นะคุณผู้ชมเขาก็เลยอยากให้ทางฝั่งหน่วยงานดูแล
เพราะว่ากลัวไงว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันเกิดเหตุอีก
มันจะมีคนเสียชีวิตจะกลายเป็นข่าวเศร้ากว่านี้อีก
นี่ขนาดไม่ใช่ประตูแบบประตูใหญ่อย่างที่พี่คิดถึงเมื่อกี้
นี่ขนาดเป็นประตูที่แบบว่าไม่ได้ทึบแล้วมีซี่นะยังหนักขนาดนี้เลยนะ ใช่